ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ชายที่หลอกคุยกับผู้หญิงผ่านทางแอปพลิเคชัน
ก็แชทคุยกันคุยกันจนผู้หญิงเขาก็หลงเชื่อชวนมาบ้าน
พอมาบ้านปุ๊บผู้ชายคนนี้อ้างตัวว่าเป็นตำรวจโชว์ปืนใส่กุญแจมือผู้หญิงเลยนะ
หาว่าค้ายาต้องจ่ายเงินมาหลักแสนเพื่อแลกกับอิสรภาพ
ตำรวจเก๊ค่ะสุดท้ายตำรวจเก๊เจอตำรวจจริงจับค่ะ

ริมถนนอุดรหนองบัวลำพูตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตำรวจวิทยุสกัดจับคนร้ายตามสัญญาณ จี พี เอส จาก ไอโฟน สิบเอ็ด
ของหญิงสาวผู้เสียหายจนเจอว่าคนร้ายโดยสารมาบนรถแท็กซี่
พอได้พิกัดตำรวจขับรถปาดหน้าเลย คนร้ายไม่ยอมให้จับนะคะ
ชักปืนเล็งใส่แล้วก็ตะโกนด้วยว่าถ้าเข้ามาจะยิงสู้
นี่ค่ะก็ยื้อกันอยู่แบบนี้ประมาณสักสองนาทีได้
สุดท้ายก็แย่งปืนจากมือคนร้ายได้นะคะ ครับ
สรุปเป็นปืนปลอม นี่ก็นำตัวไปที่สพเมืองอุดรธานีค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายสุขสรรขันแข็งอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอเมืองอุดรธานีนี่แหละค่ะครับ
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่จังหวัดอุดรธานี
นี่นะคะผู้ชายคนนี้คือเมื่อวานนี้มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความนะคะ
นางสาวน้อยนามสมมุติอายุสามสิบปีไปแจ้งความว่าถูกคนร้ายอ้างตัวเป็นตำรวจ
เอาปืนจี้บังคับชิงกระเป๋าเงินมีเงินสดอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ครับมีบัตรเอทีเอ็มมีมือถือไอโฟนสิบเอ็ด
และรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปิไอ เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนน
คลองชลประธานบ้านนาสายนางน้อยผู้เสียหายบอกว่าเธอรู้จัก
นายสุขสรรค์ ภายใต้ชื่อว่าเจมส์ ครับ อ่า
แอปพลิเคชันที่เพิ่งรู้จักกันได้สามวัน แต่คุยกันจนเธอรู้สึกว่า
ไว้เนื้อเชื่อใจผู้ชายคนนี้ ชวนผู้ชายคนนี้มาบ้าน ครับ
พอมาถึงบ้านเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฟังเธอเล่านะคะ
อะไรนะอันเนี้ยค่ะ ให้โชว์ให้ดูแล้วก็นี่ใส่มือ ใช่จ้ะเหมือนแบบกลัว เราจะ หนีหรือเปล่าหรือ อันเนี้ยเอา อันนี้อันนี้คล้องมือเราด้วย
แล้วหญิงสาวผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ใส่กุญแจมือเธอต่อหน้าลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบนะ

ดำเนินคดีจ่ายเงินมาหนึ่งแสนบาทเพื่อแลกกับอิสรภาพ
ถ้าไม่เชื่อจะฆ่าให้ตายขู่แบบนี้เลย
เธอบอกเธอกลัวมากเป็นห่วงลูกด้วยเลยทำตามทุกอย่าง
คนร้ายก็ยอมปลดกุญแจมือให้แต่ว่าตอนนั้นในกระเป๋ามีเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท
คนร้ายก็พาเธอซ้อนท้ายรถไปกดเงินเพิ่มอีกสองหมื่นบาท ครับ
แล้วพาขี่วนบอกว่าจะไปเซฟเฮาส์แล้วก็แวะเข้าสพเมืองอุดรธานี
แล้วก็ไปทางเปลี่ยวทิ้งเธอลงจากรถเอาทรัพย์สินของเธอไปค่ะครับ
นี่คือต้นเรื่องค่ะ สุดท้ายก็เลยตำรวจเก๊คนนี้ถูกตำรวจจริง โอ้โห
วบตัวได้ตามภาพที่ให้ดูไปนะคะแล้วพาไปโรงพักเรียบร้อย
สุดท้ายก็รับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะว่าติดหนี้พนันออนไลน์เนี่ย
จังหวะที่ถูกตำรวจจริงจับเนี่ย อ่า ติดหนี้พนันออนไลน์ ครับ
เสพยาเสพติดด้วยแต่คุณผู้ชมเชื่อไหม ตอนที่ตำรวจจริงสอบสวนอยู่เนี่ยนะ
ยังอ้างนะว่าผมเป็นสายลับให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาก่อนนะ
ยังจะเป็นสายลับอยู่อีกเหรอ อ่า ยังจะเป็นสายลับอยู่อีก
แต่มันไม่จริงค่ะมันเก๊หมดอะพอค้นตัวนะแต่ละอย่างเนี่ยนะ
นายสุขสรรค์คนนี้เรียนแบบตำรวจทุกอย่างเลยอืม
ปืนบีบีกันซองปืนซองกระสุนกุญแจมือไฟฉายซองหนังตราโล่มีหมด
ครับ เก๋หมด ถูกแจ้งข้อหากันโชคทรัพย์และชิงทรัพย์นะคะ อืม
ตรวจสอบประวัติเนี่ยเคยติดคุกข้อหารักทรัพย์ค่ะ
อ้างว่าเคยเป็นสายลับให้ตำรวจอะไรเนี่ยนะสุดท้ายแล้วจากการตรวจสอบคือ
เคยได้เป็นจริงจริงอ๋อเคยเป็นสายลับจริงจริงเคยเป็นจริงจริง
แต่ไปไปมามาพฤติกรรมไม่เหมาะสมชอบไปอ้างตัวว่าเป็นตำรวจอืม
เคยถูกเตือนหลายครั้งไม่ยอมเชื่อไม่ยอมฟัง
สุดท้ายเขาปลดจากการเป็นสายลับไปตั้งนานแล้ว
แล้วยังจะมาอ้างเป็นสายลับเป็นตำรวจอยู่เรื่อยเรื่อยก็ไปเป็นสายลับในคุกต่ออืม
ใช่ไหม ส่วน เราทุกคนก็ต้องระวังนะฮะ จริง
รู้หน้าไม่รู้ใจ ใช่ไหม อย่าไปไว้ใจคนแปลกหน้า ครับ จริง นะคะค่ะ